ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย ไป ไป ครับ
จะพาไปกินเป็ด เป็ดตุ๋นอร่อยมากที่เชียงใหม่ ตับไม่ใช่
ไปกินเป็ด ไปกินเป็ดค่ะคุณผู้ชมเป็ดตุ๋นที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าดังเลยนะคะโอ้โห ยั่วกันแต่เช้า
นี้เลยนะ เนื้อ แน่น แล้วจะบอกว่าใครที่ไม่ทานเป็ด เนื้อแน่นๆ ชิ้น ใหญ่ๆนะ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่ไม่ทานเป็ดเนี่ยกลัวเหม็นสาบใช่ไหมคะ
ร้านนี้เขาบอกไม่มีกลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเขามีกลยุทธ์
เขามีวิธีทำให้เป็ดของเขานะเนื้อนุ่มเด้งสู้ลิ้นน้ำซุปหอม
หอม โอ้ยยั่วน้ำลายจริง แล้วเชื้อน้ำซุปนะคุณเขาทำมาเป็นสิบปีแล้วนะ
เออเครื่องเทศเนี่ยหอมมากเลยค่ะ ไปพาไปเลยค่ะ สูตรเฉพาะของเขาเลยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางกอกใหญ่ตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์หน้า
ด้านหน้าตลาดวิบูรทองใกล้กับแยกต้นเกวนนะคะ
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ฉันออกเถียงเสียงถูกไหม ถูกต้องจ้ะ
ใช่ไหมคะ ต้นเกวนเออถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกร้านหนึ่ง ต้นเกวน
ร้านเด็ดร้านดังของภูทรของเชียงใหม่เขานะคะคนที่ชอบทานเป็ดต้องไม่พลาดเลย
เพราะที่นี่มีวิธีการทำเป็ดให้ไม่มีรสเหม็นสาบเครื่องตุ๋นยาจีน
โอ้ยหมักกันเข้าไปเนื้อเป็ดเลยอะ ซุปเข้มข้นลูกค้าที่มาทานแล้ว ครับ
ติดอกติดใจแล้วก็ติดใจในรสชาติต้องกลับไปใหม่อะค่ะ
คุณนี่อะไรข้าวซอยเป็ดเออก็มีนะคะคุณชาคริชนี่ต้องชาคริชด้วยเพราะชอช้างสะกด
คุณชาคริสบุญเลิศอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
บอกว่าเมนูเด็ดของร้านเนี่ยที่ฉันบอกว่าเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด
มันมีหลายเมนูจริงก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีข้าวหน้าข้าวหน้า
เป็ดพะโล้ก็มาเป็ดรวมสับก็มีข้าวซอยเป็ดก็มี
เอาอะไรอะเมนูเป็ดเนี่ยสารพัดเมนูค่ะแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใครที่กลัวเหม็นสาบตัดอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นออกไปเลย
ที่นี่ไม่เหม็นสาบค่ะส่วนทีเด็ดของร้านก็คือน้ำพะโล้นะคะ
คุณชาคริสบอกว่าต้มมานานกว่าสิบปีไม่เคยทิ้งเลยนะ
น้ำเชื้อคุณน้ำซุปถือเป็นหัวเชื้อของร้าน
หากน้ำพะโลพร่องทำไงก็แค่เติมน้ำแล้วก็เติมเครื่องเทศไปเรื่อย
ก็เลยทำให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่กลมกล่อมมาก
โอ้โหดูน้ำเขาเข้มข้นดีนะ

บะหมี่น้ำทุกอย่างไม่เอาเลือด

นี่ไงบอกแล้ว เติมน้ำเรื่อยๆ คุณชาคริต

เพราะน้ำพะโล้นี่ตั้งแต่ทำเป็ดมาสิบกว่าปีนี่ไม่เคยเปลี่ยนนะ

น้ำนี่น้ำอยู่คงที่นะสิบกว่าปีนะ
เป็นหม้อไอ้กระทะใบบัวใหญ่

เข้มข้นมาก ใช่ ใช่แล้วก็เป็ดเราจะไม่คาวไม่เหม็น ไม่เหม็นครับ.

ตรงก้นมัน มาสาดตรง
ที่ว่าถ้าใครดูอยู่ก็ขอให้เอาก้นออกนะ

แนะนำได้ ไม่ห่วง

พี่ชาคริส ครับ ขอน้ำไอ้ต้นแบบสักถุงได้ไหม

เพื่ออ่านข่าวเสร็จแต่ละวันจะทำรถเข็นหน้าอยู่หน้าไทยรัฐนี่แหละ เออ

เมื่อกี้เขาก็บอกนะแนะนำให้ตัดตูดเป็ดออก
มันจะได้ไม่เหม็นสาบอะไรอย่างนี้นะ ค่ะนี่
บอกว่าคุณโรสลินเป็นรีวิวเวอร์ดิฉันน้ำลายสอแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจัดให้นะคะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงนะคะ
คุณชาคริสเล่าต่อบอกว่าปกติเนี่ยใช้เป็ดวันละไม่ต่ำกว่าสิบตัวโอ้โห
ทางร้านก็เลยไปร่วมโครงการคนละครึ่งนี่ไง ช่วยกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้นได้นะคะ
หากมาจากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เส้นทางสายเชียงใหม่หางดง
หน้าตลาดวิบูรทองร้านจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
พี่ชาคริส ขอสักสักถ้วยได้ไหมคะ แวะเวียนเข้าไปอุดหนุนพี่เขาได้
ปีกเมื่อกี้นะ จิ้มน้ำส้มนะ เออ หิวแล้วใช่ไหมฮะ
แล้วมายั่วเนี่ยตอนนี้เวลาทานของเราเลย